สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับวันแห่งความหวังนะคะ
ที่หลายคนคงจะลุ้นในเรื่องของโชคลาภกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ค่ะเราจะมาเช็คดวงกันนะคะ
สามราศีที่มีโอกาสได้โชคลาภแบบเนื้อเนื้อ
เน้นในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
จะมีราศีของคุณหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาเช็คดวงกันเลยค่ะ
สำหรับอันดับที่สามนะคะก็คือชาวราศีตุลค่ะ
สำหรับชาวราศีตุลนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากพอสมควรเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่าชาวราศีตุลค่ะหวังในเรื่องของเงินแบบก้อนเล็กนะคะ
เงินไม่ใช่แบบก้อนใหญ่เนี่ยก็มีโอกาสที่จะสมหวังได้นะคะ
ส่วนเงินก้อนใหญ่ที่ชาวราศีตุลหวังไว้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้เช่นกันค่ะ
แต่ว่าจะต้องใช้เวลาสักนิดนึงนะคะคือจะไม่ได้แบบปุบปับฉับพลันนะคะ
ก็คือต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายามอีกสักนิดนึงนะคะ
ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะชาวราศีตุลก็มีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภกับเขาเหมือนกันนะคะ
แม้ว่าจะเป็นโชคลาภแบบนิดหน่อยพอหอมปากหอมคอนะคะ
แต่ก็ทำให้จิตใจของชาวราศีตุลเนี่ยกระชุ่มกระชวยอย่างยิ่งเลยค่ะ
อันดับที่สองนะคะก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
สำหรับชาวราศีกรกฎนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาดีมากเลยค่ะ
เนื่องจากดาวอาทิตย์นะคะซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระหรือว่าเรือนการเงินนะคะ
ย้ายเข้ามาทับในดวงชะตาของคุณนะคะ
ถ้าพูดง่ายนะคะก็คือหมายความว่าเงินทับตัวนั่นเองนะคะ
ชาวราศีกรกฎค่ะจึงได้รับอนิสงผลดีนะคะ
หมายความว่าชาวราศีกรกฎมีโอกาสทางการเงินเข้ามาในชีวิตนะคะ
จะมีเงินทองไหลมาเทมาเข้ากระเป๋ามาเรื่อยค่ะ
ถึงแม้ว่าจะยังไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นะคะ
ยังไม่แบบใหญ่ตู้มเข้ามาทีเดียวนะคะ
แต่ว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยก็จะเกิดความอุ่นใจอย่างมากนะคะ
เนื่องจากมีเงินเนี่ยเข้ามาอยู่เรื่อยนะคะ
ทำให้ชาวราศีกรกฎเนี่ยมีเสถียรภาพทางการเงินอย่างยิ่งเลยค่ะ

เรียกได้ว่าดีอย่างมากเลยค่ะ
เพราะว่าชาวราศีกรกฎนั้นมีโอกาสที่จะได้โชคลาภกับเขา
ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะคะ
ซึ่งโชคลาภของชาวราศีกรกฎค่ะ
จะมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ
หรือว่าบุญที่เคยทำมานะคะ
ถ้าสมมติว่าช่วงที่ผ่านมาชาวราศีกรกฎ

เคยทำบุญเคยช่วยเหลือคนนะคะ

ในครั้งนี้เนี่ยแหละค่ะคุณก็มีโอกาสที่จะได้โชคลาภนะคะ
ขอแนะนำค่ะถ้าสมมติว่าเป็นไปได้นะคะ
ชาวราศีกรกฎควรหมั่นไหว้พระไหว้เจ้าบ่อยค่ะ
ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่สะดวกในการจุดทูปนะคะไหว้พระทุกวัน

ให้คุณยกมือไหว้สักนิดหนึ่งนะคะ
ก็จะเป็นผลดีกับดวงชะตาของคุณค่ะ
สำหรับอันดับที่หนึ่งนะคะก็คือ
ชาวราศีเมษนั่นเองค่ะ

ชาวราศีเมษเคยมีปัญหาติดติดขัดขัด

เหมือนกับรถที่แบบลืมเติมน้ำมันนะคะ
แล้วก็แบบสะดุดสะดุดไปบ้างไม่ไปบ้างนะคะ
ในตอนนี้ค่ะดวงการเงินของชาวราศีเมษ
ก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติแล้วนะคะ
แล้วชาวราศีเมษค่ะดวงชะตาของคุณไม่ธรรมดาเลยนะคะ
เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้รายได้จากช่องทางใหม่ใหม่
ช่องทางแปลกหรือว่าอาชีพใหม่ในช่วงนี้นะคะ
รวมไปถึงในเรื่องของโชคลาภค่ะ
ชาวราศีเมษนั้นมีโอกาสที่จะได้โชคลาภแบบไม่คาดฝันนะคะ

อย่างชาวราศีเมษบางคนเนี่ยไม่คิดไม่ฝันในเรื่องของโชคลาภ

แต่ว่าถ้าหวังมากนะคะก็อาจจะชวดฉลูขานเถาะไปนะคะ
ก็ขอให้ชาวราศีเมษค่ะถ้าจะลงทุนนะคะก็ลงทุนแบบพอประมาณนะคะ
แบบนี้จะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภสูงมากเลยค่ะ
แต่หมอไก่นะคะขอแนะนำชาวราศีเมษสักนิดหนึ่งนะคะ
ชาวราศีเมษค่ะถึงแม้ว่าดวงการเงินของคุณจะดีนะคะ
แต่คุณห้ามประมาทในเรื่องของการเงินเด็ดขาดเลยค่ะ
เพราะว่าดวงของคุณนะคะมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วนะคะ
คือคุณเนี่ยจะมีรายได้เข้ามาเยอะก็จริงแต่ว่ารายจ่ายก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ทางที่ดีค่ะชาวราศีเมษค่ะควรเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสดนะคะ
เช่นการนำไปฝากไว้ในธนาคารนะคะหรือว่าการนำไปซื้อเป็นของใช้นะคะ
หรือว่าซื้อเป็นทองคำนะคะหรือว่าซื้อเป็นพันธบัตรก็ได้เช่นกันนะคะ
ก็จะเป็นการแก้เคล็ดในเรื่องของดวงกระเป๋าเงินรั่วได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
สำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ
แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ